รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะ ตอบ

เป๊กจะเฉลยเลรสสาหร่ายค่ะ
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท

เล Original ค่ะมันฝรั่งแท้ค่ะ
ราคาอยู่ที่

เพราะฉะ
ของคุณค่ะ เลรส

และคุณนุ้ยจะกลับบ้านเลยหรือเปล่า

ถูกกว่า ถูกกว่า
อนคะราคาอยู่ที่
ผ่านข้อแรกไปแล้วค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มเป็น สี่พัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ก็ทำไปเถอะเดี๋ยวผมไม่มีงานทำนะ

ไอ้บอส สนุกอะไรนักหนา
คนมีความสุขใจนั่งร้องไห้เหรอนะ
แม่เต้นกระจายขนาดนี้ไปโดนตัวไหนมา
ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปโดนตัวไหนมา

อะไรอะไรอะไรอย่า
เดี๋ยวเกี่ยวหนังหน้านี่จบเลยบอกให้นะ

จะเต้นบ้าอะไรพี่ผมไม่ได้อยู่

วันนี้ร้านเรามีปาร์ตี้
มีปาร์ตี้ปาร์ตี้วันเกิดใคร ฮะไม่ใช่

ไปนั่งที่อื่นไปไปนั่งที่อื่นไป

เป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะแป้เสลอมา
กำลังใช้ความคิดอยู่

เออพี่ต้องการจะมาซื้ออะไรไม่ทราบฮะ

เฮ้ยเออพี่พี่เครียดด้วยอึดอัดไหมพี่

ถ้าอึดอัดผมว่า พี่เป็นตัวของตัวเองดีกว่า

เออ
ตอนแรกยังเป็นผู้ชายอยู่เลย
โดนอะไรเข้าไปถึงได้กลายเป็นแบบนี้
ตอนนี้ไปดูกันว่าแก๊งป่วนจะเอาคำถามอะไร
มาฝากคุณผู้ชม

เจ๊นี่แต่งตัวตามแฟชั่นจริงๆแล้วเ

เจอกัน อะไรอีกอะ พี่เบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยว

หอบมาขนาดนี้จะไปกินข้าวมั้ง
อุ้ย เดี๋ยวนี้เอาข้าวใส่กระเป๋าเหรอ
ไม่ใช่จะกลับบ้าน

เออ เดี๋ยวจะกลับได้ไง

เดี๋ยวนะไม่อะนะเบิร์ต
น้าเบิร์ดไม่เคยขอลาเลยขอแต่ม้า

ลากับม้ารูปร่างมันคล้ายกัน

ไม่นานผมไปวันเดียวไปเช้าเย็นกลับ
แล้วทำไมเอาของไปซะเยอะเลย ขโมย เออ
ใช่ก็เอาของในร้านสัตว์จะบ้า เหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่ ของฝากของฝาก
ของฝากแล้วพี่ไปฝากใครนักหนา

กระเป๋าล่างนี่ไปฝากยายมีกับยายมอย
แล้วก็ในกระเป๋านี่ก็ไปฝากอาเฮียหลี
เดี๋ยว ปากยาย ยายมียายมียายมีทำอะไร ยายมีอะ

ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมีไง

เรานี่มันศิลปินภูทรจริงๆ

เรียกยากเรียกเย็นไม่เปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนอาชีพเถอะ พัวพันอยู่จังเลย เออ

เขามีแฟนคนเดียวกันด้วยนะ
ถวยคงควรคอยสม
สมทอย สมถวย

ของมันประมาณยี่สิบกิโลเนี่ย โอ้โห

เจ๊แล้ว เจ๊นะ

โอ๊ยตบซะหน้าจะยู่เลยอะ
ผมหมายถึงว่าของที่เอาไปเนี่ยมันประมาณยี่สิบกิโล
อ๋อ และสายการบินที่ผมไปเนี่ย เออสายการบินไหนอะ
ราคา ถูกที่สุด
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ทราบไหมคะว่าสายการบิน low cost สายการบินไหนที่น้ำหนักถูกที่สุด
ถ้ารู้ทายมาค่ะเรามีรางวัลแจก
ใครรู้บ้างอัตราค่าสัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่อง ยี่สิบ กิโลกรัม
เส้นทางในประเทศสามสายการบินนี้สายการบินไหนราคาถูกที่สุด
สายการบินไทยแอร์เอเชีย สอง สายการบินไทยไลออนแอร์ สาม สายการบินนกแอร์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

ทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา ทำอะไรอะ อืมมาซื้อแป้งครับ แม่แม่ให้มาซื้อแป้งครับ ฮะ
แม่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขครับ

ดูดูพี่นี่ดูพี่คนนี้
พ่อแม่อาชีพฮาทุกคน